นะฮะเจ้ามือหวยใต้ดินเนี่ยไม่ยอมจ่ายเงินให้กับลูกค้า
ความจริงผิดกฎหมายทั้งสองฝ่ายนะฮะ ผิดกฎหมายทั้งสองฝ่าย เตือนแล้วเตือนอีกนะคะ
เปลือนราวตุ้นอีกนะคะถลั่วกฎหมายทั้งสองฝ่าย
ทูบแล้วให้เลขเขาบอกเขาก็จุดให้เลขตามความเชื่ออะไรของเขา
เขาก็ไม่ได้สนับสนุนให้ใครไปเล่นการพนัน

แต่ที่สุราธานีงวดที่ผ่านมาครับหนึ่งกรกฎาคม
ค่ะ ที่จุดหนึ่งเจ็ดห้าเนี่ยมันออกท้ายรางวัลที่หนึ่งใช่ไหม

นี่แหละฮะกลับไปกลับมาอะไรก็แล้วแต่
ถ้าเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยถ้าไม่ ไม่ถูกหรอกตามเลขนี้ใช่

ก็ไปกลับหน้ากลับหลังอะไรของเขาอะ
แต่หมู่บ้านนี้ที่สุราชธานีนะครับท่านผู้ชมครับ
บ้านท่าเคยปรากฏว่ามีเจ้ามืออยู่ที่หนึ่งเจ้ามือหวยใต้ดิน
ชาวบ้านบอกที่อื่นเขาอั้นหรือว่าเขาไม่รับกันหมด
เขาปิดหมดนะเลขแม่น้ำหนึ่งออกมานี่เขาไม่รับเลยนะ

พอถูกปุ๊บหนีนี่เหมือนกันฮะหนีฮะ
ชาวบ้านบอกว่าถูกรวมกันเนี่ยในหมู่บ้านเนี่ยหกล้านบาทได้
แต่ว่าเพ่นหนีไปเลยฮะสำหรับเจ้ามือ
แต่เราคนเดือดร้อน เราก็จำเป็นก็ต้องดิ้นรนตามเท้า
นี่แค่เลืออยู่หยอดก็ประมาณสองล้านค่ะ
เขาได้ดูถึงเขาได้รู้ว่าเราไม่ได้โกงเขา

เพราะว่าเจ้ามือหนีไป
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็มาทวงกับคนเดินโพย
คนเดินโพยนี่เป็นพวกที่ไปจดจดเลขแล้วเอามาให้เจ้ามือหวยใต้ดินใช่ไหม

ทีนี้ชาวบ้านบอกก็ต้องมาทวงที่คนเดินโพย
คนเดินโพยก็เลยเนี่ยฮะมาที่บ้านของเจ้ามือนะครับ
อยู่ที่บ้านท่าเคยตะมนต์ท่าเคยอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราชธานี
ชาวบ้านนี่ห้าสิบกว่าคนแล้วก็คนเดินโพยด้วย
กดดันกันอยู่ที่หน้าบ้านหน้าบ้านหลังนี้นะฮะ
แต่เจ้าของบ้านเขาอาจจะไม่ใช่เจ้ามือหวยใต้ดินก็ได้นะ

เพราะว่าแหมหวยใต้ดินมันผิดกฎหมายอะ
เขาจะทำเหรอใช่ไหมแต่เขามากันเยอะ
เขาบอกว่าเนี่ยเขาแทงกับบ้านนี้นี่ฮะคือชาวบ้านบอกว่า
งวดนี้หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
พอเลขแม่น้ำหนึ่งจุดทูบออกมาหนึ่งเจ็ดห้า
โอ้โหเจ้าอื่นเขาไม่รับกันเลย แต่เจ้านี้รับ ค่ะ
เขาก็เลยมาแทงกันนะครับสรุปสุดท้ายพอถูกหนีฮะ
คนเดินโพยก็บอกว่าทีนี้กรรมมันก็มาตกที่คนเดินโพยสินะ
แต่เท่าที่รู้เนี่ยเจ้ามือที่หนีไปเนี่ย
ก็เป็นคนกลางไปส่งต่อเจ้ามือรายใหญ่อีกเจ้านึง
ซึ่งอยู่ที่อำเภอท่าฉาง ก็เลยไม่รู้เจ้าใหญ่
เขาไม่ส่งมาให้เจ้านี้เจ้านี้เขาเลยไม่มาส่งให้เดินโพย
โพยก็เลยไม่โอนเงินไปให้ลูกค้าหรือมันอะไรยังไงกันแน่
เอาเป็นว่าตอนนี้เจ้ามือรายเนี้ยเขาหนีไปแล้ว ค่ะ
ตอนนี้งานมันเลยเข้าคนเดินโพย
เห็นลูกเห็นว่าชาวบ้านว่ารู้ข่าวว่า
ได้จากแม่น้ำหนึ่งอะค่ะ คือเลขที่ส่วนมากที่ซื้อกันคือ
เลขแม่น้ำหนึ่งเลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นเลขดัง
ปกติแล้วเห็นเลขนี้เขาปิด เลขดังนี่ก็ปิดนี่ แต่ว่าในมือคนนี้ที่ของ
ไงอภิรักษ์เขาบอกเลยเขาว่าเขาไม่ปิดรับไม่อั้น
แล้วไม่อั้นด้วย อืม ใช่เขาเปิดหมด เมื่อก่อนงวดที่แล้วที่ให้ห้าศูนย์เจ็ด
เขาก็บอกแล้วเขาไม่ เปิด
เปิดแต่ แล้วจ่ายไหมคะ จ่ายค่ะ เพราะว่ากินงวดที่แล้วมันไม่ถูก ไม่ถูก ไม่ถูก งวดที่แล้วไม่เข้าเฝ้า
ไม่เข้าเป้า วันนี้เข้าเป้าเลยหนีเลยค่ะ นี่ความซวยอยู่ที่เรา
ใช่ นี่คุณป้าท่านนี้บอกช้ำใจก็คือตรงนี้ไอ้งวดที่แล้วแม่น้ำหนึ่ง
เขาจุดทูบเปิดเหมือนกันเปิดแทงที่อื่นไม่รับ
เจ้าเนี้ยเปิดแทงไม่ถูกอืมอ่าก็ต้องจ่ายเงินให้เขาค่ะ
งวดนี้เปิดเหมือนเดิมถูกเอาไม่จ่ายหนีนี่ฮะพลโนตรีสาธิต
พลพินิษฐภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราชธานีบอกว่า
ทราบเรื่องแล้วนะครับตอนนี้สั่งการให้ตำรวจในพื้นที่เนี่ย
ไปสืบสวนสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะ
คือตำรวจไม่ได้จะสืบสวนสอบสวนเพื่อจะไปทวงเงินอะไรให้ใครนะฮะ
เพราะตำรวจบอกว่าผิดกฎหมายทั้งสองฝ่าย นะ ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของเจ้ามือหวยใต้ดินเนี่ยเดี๋ยวถ้าได้หลักฐานอะไรมา
ก็ต้องดำเนินคดีกันไปตามขั้นตอน อืมนี่นะคะทีเนี้ยทีมข่าวของเรา
ไปที่บ้านหลังนึงอะนะคะเป็นบ้านที่ชาวบ้านเขาบอกว่า
นี่แหละบ้านหลังนี้แหละเป็นบ้านของเจ้ามือหวยใต้ดิน
อันนี้คนในพื้นที่เขาบอกมานะ มีคนเขาบอกนะอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ
ไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่ใช่นะแต่บ้านปิดแบบนี้นะคะ
น้องชมพู่นักข่าวของเราเนี่ยนะคะแต่ชาวบ้านบอกว่าบ้านหลังนี้แหละ
หมู่สิบที่ตำบลท่าเคยอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราธานี
ชาวบ้านเขาบอกชื่อมาด้วยชื่อว่านายอภิรักษ์หรือในเดชอืม
แต่ไม่ได้บอกนามสกุลมาถ้าคุณไม่ใช่คุณก็ต้องรีบออกมาแสดงตัวนะ
คือเขาบอกว่าเป็นเจ้ามือหวยใต้ดินจริงแล้วบ้านหลังนี้ค่ะ
จะมีสารสามหลังมีหน้าบ้านมีหลังบ้าน
เป็นสารที่ตัวเจ้าของบ้านเขาเคยทำพิธีบวงสวงแล้วก็โพสต์คลิปเอาไว้ด้วย
นี่นะคะมีสารอยู่แบบนี้ก็บ้านปิดล็อกไม่มีคนอยู่
น้องชมพู่นักข่าวของเราตะโกนเรียกไม่มีเสียงตอบกลับอะไรจากในบ้านเลย
มีแค่สุนัขนะคะสุนัขแม่ลูกอยู่ที่บ้าน อันนี้ภาพเก่านะ
นี่ภาพเก่าที่เขาโพสต์คลิปเอาไว้การทำพิธีของเขา
เนี่ยมีแค่สุนัขนอนอยู่แบบนี้นะคะข้างข้างบ้านก็มีโต๊ะสนุกเกอร์
โต๊ะเครื่องแป้งอุปกรณ์ตัดผมชายหญิงมีเก้าอี้
ครับมันคล้ายกับให้บริการตัดผมเห็นไหมคะ
กระจกมีอะไรแบบนี้นี่ค่ะ เห็นไหมผมบอกแล้วเขาไม่ทำหรอกหวยใต้ดินอะ
นี่เขารับตัดผมเห็นไหม เดี๋ยวมันยังตัดได้อยู่หรือเปล่า
ดูเก้าอี้ดูอะไรก่อน ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ อ๋อเหรอ
มันอาจจะเก่าตามสภาพ ดิฉันแซวไม่แน่ใจ
ใครจะไปทำหวยใต้ดินคุณเขียนมาสอนมันผิดกฎหมาย
ไม่รู้เหมือนกันน้องชมพู่นักข่าวของเราก็เลยบอกว่า
งั้นเอาอย่างนี้บ้านหลังนี้ไม่เจอเจ้าของบ้าน
เจอนายอภิรักษ์ที่ชาวบ้านชี้เป้าใช่ไหมคะไปบ้านญาติก็แล้วกัน
วันนี้ญาติญาติเขาก็นั่งคุยกันค่ะหารือกันเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ว่าจะยังไงกันดีเรื่องของการเป็นเจ้ามือหวยใต้ดิน
แล้วก็ไม่จ่ายเงินให้เนี่ยเมื่อถูกรางวัลเนี่ยมันจะยังไงกันดีอืม
ก็เลยได้คุยกับน้องชายน้องชายภรรยาของนายอภิรักษ์
ชื่อว่านายประภาษณ์อายุสี่สิบเจ็ด
เขาบอกว่านายอภิรักษ์เนี่ยเป็นพี่เขยเขาเอง
ปกติก็เป็นเกษตรกรนี่แหละปลูกสวนแตงกรีดยางพารา
ทำสวนปาล์มน้ำมันเพื่อหารายได้อันนี้เป็นงานหลัก
แต่ก็แอบกระซิบมาว่าก็ปีกว่าแล้วที่นายอภิรักษ์เป็นเจ้ามือหวยใต้ดิน
อันนี้น้องเขยนะ มีงานอดิเลกเหรอ?
เป็นงานอดิเรกงานหลักเป็นเกษตรกร
มาเริ่มขายหวยใต้ดินเป็นเจ้ามือหวยใต้ดิน
หวยจากคนเดินโพยรายย่อยแล้วส่งเจ้ามือใหญ่อีกทอดหนึ่งค่ะ
เขาบอกแบบนี้เขาก็จะรับมาแล้วก็ส่งต่อเนี่ยนะ
แต่เขาบอกว่าไม่รู้ว่านายอภิรักษ์ตอนนี้หายไปไหน
เพราะติดต่อไม่ได้เลยนี่นะคะก็ยอมรับว่า
หนึ่งคือเป็นห่วงนะกลัวกลัวนายอภิรักษ์จะได้รับอันตราย
เพราะว่าคนเดินโพยก็มาทวงเงินคนที่ซื้อหวยใต้ดินก็ทวงถาม
กลัวจะไม่ปลอดภัยในฐานะญาติขอบอกเลยว่า

คุณผู้ชมดูนี่ไงนี่ปัญหาของหวยใต้ดิน
ญาติบอกว่าบอกตรงเลยว่านายอภิรักษ์ไม่มีเงินจ่ายหรอก

มีแค่บ้านหลังนี้อย่างที่เห็นสมบัติอย่างอื่นเหรอ
มีอะไรอีกไหมไม่มีไม่มีอะไรเลย
ทีนี้ค่ะทั้งพี่สาวทั้งพี่เขยไปไหนก็ไม่รู้นะคะ
หมายถึงตัวนายอภิรักษ์เนี่ยนะไปไหนก็ไม่รู้ญาติบอกนะคะ
ถ้าดูข่าวอยู่ขอให้ดูแลตัวเองขอให้ปลอดภัย
ขอให้ใช้สติแก้ปัญหาค่ะญาติฝากบอกมาแบบนี้ค่ะ
ผมไม่ได้รู้ทำแต่ห้างครับ แต่ก็รู้ใช่ไหมว่าเดชหายไปจากบ้านเพราะอะไร
ขายไม่นานนี่ครับ ขายได้มานานเท่าไหร่แล้วกี่ปีเดือนกี่ปี ผมก็ไม่ทราบกัน
ผม ไม่ได้รู้ก็กลัวกันดิ เออแล้วปกติพี่เดชเขาทำอาชีพอะไรอะ กรีดย่าง นี่ไม่นี่ก็ผม
อ่าทราบตามข่าวแล้วใช่ไหม อ่าแล้วรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเขาหนีเงินจากที่ไม่มีเงินจ่ายลูก ครับ
ลูกที่เป็นคนคนซื้อถูกต้องไหม ไม่ทราบ

ไม่ทราบครับ ไม่เครียดครับ
มันเป็นความรู้สึกยังไงเล่าให้หนูฟังได้ พูดได้เลยอยาก อืม กังวลใจแทนเขาไหม ปกติ

เป็นห่วงเรื่องอะไรอีกไหมความปลอดภัยหรืออะไรอย่างนี้

ก็จริงแล้วนายอภิรักษ์ถ้าเป็นเกษตรกรทำงาน
มาหากินตัดผมที่มีอุปกรณ์ตัดผมใช่ไหม
มีภาพเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นช่างตัดผมด้วย
แบบนี้มันก็ดีแล้วเนาะทำงานแบบสุจริตถูกต้องนะคะ
พอเนี่ยมาเป็นเจ้ามือหวยใต้ดินแล้วเจอปัญหาแบบนี้
ต้องหนีไปไหนก็ไม่รู้ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนยังไง
ไม่รู้จะกลับมาได้ไหมคนก็มาทวงเงินกันเนี่ยนะคะ
นางสาวพรทิพย์อายุยี่สิบห้าปีเป็นหลานสาวของนายอภิรักษ์ค่ะ
เขาก็บอกว่าจุดที่คนเดินโพยมาปักหลักกดดันเอาเงินเนี่ยนะคะ
ก็คือบ้านที่เขาอยู่กับภรรยากับลูกสาวอีกสองคน
บ้านที่นายอภิรักษ์อยู่กับภรรยากับลูก
ตั้งแต่วันที่สองแล้วไม่อยู่เลยหายไปหมดทั้งบ้านเลยนะคะ
คือหลังออกรางวัลใช่ไหมคะวันที่หนึ่งออกรางวัลวันที่สองเนี่ยไปแล้ว
วันที่สองไม่มีใครอยู่เลยนะคะ
ก็วันที่คนเดินโพยยี่สิบกว่าคนมารวมตัวกันเนี่ยค่ะ
ตัวหลานสาวก็บอกว่าก็พยายามไปดูอยู่ไกลแหละ
เพราะเห็นเลยว่าคนเดินโพยเนี่ยนะตะโกนด่าอยู่หน้าบ้านแล้วก็บุกเข้าไปในบ้านดึงประตูบ้านจนพังเสียหายเข้าไปด่าลูกสาวนาย
อภิรักษ์เจ้ามือหวยใต้ดินด้วยนะ
แล้วลูกเขาอยู่เพียงลำพังค่ะ
ทั้งด่าทั้งขู่จะทำร้ายลูกเขาด้วยนะ
เนี่ยคุณผู้ชมดูปัญหาที่เกิดขึ้นสิคะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวหลานสาวบอกว่า
เอาจริงนะก็ไม่ได้เข้าข้างนายอภิรักษ์ที่เป็นเจ้ามือหวยใต้ดินอะนะ
เขาไม่ได้ตั้งใจจะหนีแบบไม่รับผิดชอบอะไรหรอก
แต่มันก็เครียดด้วยไงกลัวเรื่องความปลอดภัยด้วยไง

ก็เลยต้องออกไปจากบ้านก่อนสักพักนึง
แล้วถามว่าจะมีเงินมาจ่ายให้เขาไหมเนี่ย
ก็ไม่มีหรอกไม่มีเงินมาให้หรอกนะคะ
ตอนนี้เขาก็เลยกังวลใจกันเรื่องของความปลอดภัย
หลานสาวก็บอกเพิ่มเติมว่า
คือญาติเนี่ยไม่ได้รับการติดต่อใดจากนายอภิรักษ์เลยจริง
ถ้าเกิดคนเดินโพยจะมาถามจากญาติจากอะไรเนี่ยนะ
ญาติทุกคนยืนยันว่าไม่รู้จริง
ไม่รู้ว่าเขาไปไหนกันแล้วจริง
ตอนนี้ก็เป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยของนายอภิรักษ์และครอบครัวด้วยซ้ำ

พังประตูในบ้านจ้ะ

ป้าจ้ะ

อะ ก็มันก็เจอแบบเนี้ย

ผมก็เนี่ยตัดผมกรีด

ถามไปถามมาได้ไปคุยกับลูก
สาวของ พี่อภิรักษ์เขา
นะฮะลูกสาวเนี่ย

ปิดบังไว้หน่อยนะนะฮะลูกสาว
ความปลอดภัยของนายอภิรักษ์และครอบครัวด้วยซ้ำ

ว่าพ่อเนี่ยรับหวยใต้ดินมาปี
กว่าแล้วอันนี้ลูกเขาบอกนะฮะ

แน่ใจนะนะคือลูกสาว

ที่ขายหวยใต้ดินเนี่ย พ่อเนี่ย
ก็จะให้ลูกเนี่ยทำ
หน้าที่คอยเช็คว่าใครถูกหวยบ้าง

คน รวมยอดเท่าไหร่ขาดทุนเท่า

แหละนะครับเสร็จแล้วก็

จ่ายต่อให้กับชาวบ้านที่เขาซื้อ ที่ผ่าน
มาเธอกับพ่อเนี่ยแต่ละงวดเนี่ย
ก็ขัดทุนบ้างเท่าทุนบ้าง

แยะเลยนะงวดหนึ่งกรกฎา
คมที่ผ่านมามีหวยดังของแม่
น้ำหนึ่งเป็นเลขแม่น้ำหนึ่งนะหนึ่งเจ็ดห้า

เปิดรับ เปิดรับแบบไม่ ค่ะ
อั้นด้วยทั้งทั้งที่เจ้ามือคนอื่นเนี่ย
เขาปิดรับเขาไม่รับเลขแม่น้ำหนึ่งพ่อ
เปิดรับคนเดินโพยมีอยู่สิบห้าคนไป
ขายเลขแม่น้ำหนึ่งมาได้เนี่ยประมาณ
ณสี่ถึงห้าแสนบาท
นี่ยอดซื้อนะเวลายอดถ้าเกิดถูกมัน

พอถึงเวลาสลากกินแบ่งรัฐ
บาลออกงวดที่ผ่านมามาตรวจนับ
เช็คคนที่ถูกเลขแม่น้ำ
ลูกสาวนายอภิรักษ์บอกกับเรา
ว่ามีคนถูกหวยเยอะมาก
รวมเงินแล้วเนี่ยประมาณ
ณสี่ห้าล้านบาท
เธอบอกเธอกับพ่อเครียดมาก
เพราะยังไงก็ไม่มีเงินจ่าย
นะคนที่ถูกเนี่ยถูกตั้งแต่
หลักพันไปถึงหลักแสน
คนที่ได้เงินมากที่สุดในงวดนี้
จากเลขแม่น้ำหนึ่งคือแปดแสน
กว่าบาท นี่ฮะ ค่ะ
คือ ลูกสาวของนายพิรักษ์เนี่ยบอกกับเรา
ว่าไอ้ที่ปัญหามันเกิดขึ้น

ไม่ได้ส่งเจ้าใหญ่ คือปกติจะมี

คมที่ผ่านมาเนี่ย เธอ

คนเดินโพยมาหมดแล้วกำลังขับรถจะ
เอาไปให้เจ้ามือเจ้าใหญ่ปรากฏว่าเจ้า

พ่อเลยตัดสินใจรับทั้งหมดเอา

เสียงหน่อยนะครับ

มาณ ได้สองแสนกว่าบาทค่ะ
อืม ตอนนั้นก็ขาดทุนค่ะ อืมเขาถูก
ประมาณสี่แสนกว่าบาท อืมแล้ว

นู้นให้เขา

แล้วยอดขายประมาณ
สามแสนกว่าบาท แล้วก็ยอดที่
เขาถูกประมาณหนึ่งแสนกว่าบาทค่ะ

เลขดังไงคะ อืม

ใช่ค่ะ อืมอืมอืม

ขายไปให้กับ กี่คนความ

ค่ะ อืมอืมยอดขายเท่าไหร่คะที่

ห้าล้านบาทค่ะ ไม่เกินนอกจาก
นั้น อืมอืมอืมอืมอืมเอ่อทีนี้ทำไมเราถึงไม่
มีเงินจ่ายอะคะ พอดี

เราเรายอดขายที่ผ่านมาเรา
ได้ไม่ถึงล้านพอเราขายมา

อะไรแบบนี้ค่ะ อืมอืมอืมแล้วยัง
ไงต่อทีนี้ แล้วก็

ได้เก็บเงินจากลูกค้าเลยทำ
เราไม่มีตังค์ชดใช้เขา
ค่ะ คือไม่ได้เก็บเงิน

วันนี้วันที่หนึ่งเราขายได้

ว่าได้กี่บาทกี่บาทแล้วก็
ถ้าถ้าเหมือนกับพี่

หมื่นหักเปอร์เซ็นต์ไปเหลือ

เบอร์ออกพี่ถูก

หักกันเหลือกี่บาท

พ่อก็จะโอนไปให้พี่แบบนี้

ออกไป อืมทีนี้ค่ะครับก็ไม่

อภิรักษ์ที่คนในพื้นที่เขาบอก
ว่าเป็นเจ้ามือหวยใต้ดินแล้วคนในครอบครัวก็ยอมรับ

หวยใต้ดินจริงทำมาเป็นปีแล้วแต่
ว่าทำเป็นลักษณะของงานอดิเรกงานประจำ
ก็ตัดผมเป็นเกษตรกรทีนี้ค่ะ

คนซื้อคนขายคนเดินโพย
ทีมข่าวของเราไปคุยกับคนเดินโพยมา
ค่ะนางสาวเฟรมอายุยี่สิบห้า
ค่ะเธอยอมรับว่าเดินโพยหวยใต้

ที่ผ่านมานายอภิรักษ์เจ้ามือหวยใต้
ดินไม่เคยมีปัญหาเรื่องการจ่ายเงิน
จนงวดล่าสุดนี้แหละหนึ่งกร
ฎาคมนี้แหละคนถูกเยอะ
ก็เลขแม่น้ำหนึ่งเลขที่เขา

เปิดรับไม่อั้นเธอก็เลยบอก
ว่าตอนเช้าวันที่หนึ่งเนี่ยนะ
ลองดูคนที่ถูกหวยที่

จะมาให้หมดเลยโอ้โหทีนี้
วันถัดมาปกติแปดโมง

ต้องโอนเงินแล้วคนเดินโพยบอก
นะจะต้องโอนเงินให้ละแต่มัน

งวดอื่นเธอก็ทักเฟซบุ๊กไปคือทัก
แชทไปนายอภิรักษ์ไม่ตอบโทร
ไปหาเอาปิดเครื่อง
รอจนเย็นไปหาถึงบ้าน
ค่ะ พอไปหาที่บ้านปุ๊บบ้าน

ส่องดูเข้าไปในบ้านอ๋อมีภรรยา
กับลูกอยู่ในบ้านก็ไปถามภรร
ยาภรรยานายอภิรักษ์บอกว่าไม่
รู้เรื่องนี่นะคะก็สุดท้าย

ยทีนี้คนเดินโพยบอกว่าดิฉัน

ที่ซื้อหวยใต้ดินเขาก็เดือดร้อนนะคะ

ความหวังงวดอื่นเขาก็ผิดบ้างถูก

ก็ทีนี้พอนายอภิรักษ์

อะไรไม่ได้ก็ได้แต่รอทีนี้
ค่ะเธอบอกว่าเธอเครียดมาก
ลูกค้าบางรายถูกหวยเนี่ย

นี่แหละคนที่ถูกหวยเขาก็มา
ถามตลอดมาทวงถามเดินมาถามโทรมา
ถาม โอ้โห กดดันที่
คนเดินโพย ทีนี้นะคะก็เลยอยาก

คนเดินโพยฝากบอกนะคะเธอขอแสดง
ความบริสุทธิ์ใจนะเธอเองยังไม่

ในฐานะคนเดินโพยเธอไม่ได้เงิน
มาเหมือนกันเธอเลยบอกกับทีมข่าว
ว่าต่อไปนี้จะเลิกเดินโพย

ไม่เอาแล้วจะขายโทร

จากเหตุการณ์นี้

ให้เขามาหลายงวดแล้ว

บอกว่าขายให้กับตาบูนตาบูนก็ปิด

มาตลอดก็เมื่อก่อนก็ตอนที่ทำ
งานอยู่ที่ร้านที่น้องเฟรมอยู่อะค่ะ
ก็เคยมีถูกทั้งถูก

ไป ค่ะ ถูกทั้งหมด
ร้อยห้าสิบบาท

แล้วสองแสนกว่าบาท

กับเราก่อนว่าเขาจะทยอยจะ
จ่ายเงินให้หรือว่าจะ
ให้เราทำยังไงเราก็พร้อมที่จะ

คือหนูก็เดือดร้อนใช่ไหม

ก็หวังเงินส่วนตรงนี้เผื่อว่า เขาจะ

จำเป็นเงินต้องใช้เหมือนกัน

ได้อะเอาเป็นว่ากลับมาแล้ว

ที่บ้านแม่น้ำหนึ่งหน่อยกันแล้ว

ครั้งว่าแม่น้ำหนึ่งเขาก็บอกตลอดเวลา

ใครเล่นการพนันนะเขาก็จุดแบบ

แม่น้ำหนึ่งเราไม่ได้เจอนะครับแต่

ตอนนี้ก็มีลักษณะของการ

มีพื้นที่สาราขององค์

ดูตรงนี้หน่อยนะครับเพราะว่ากำ
ก่อสร้างกันอยู่นี่ฮะแต่ก็มีคนเดินทาง

มาทำบงทำบุญอะไรแต่ว่าช่วงนี้

สิบเก้า นะครับ อ่า
หวยใต้ดินนะ ลอตเตอรี่ใช่ค่ะ

บาลรับรองว่าเขาจ่ายให้

อีกหนึ่งกรณีศึกษาก็แล้วกัน